กลับมาแล้วนะคะเข้าสู่ช่วงของผู้ชาย
ในฝันกับคุณสิงโตนำโชคค่ะคุณพ่อลูกสาม

นะครับ อ๋อที่มาเนี่ยเบรกสุดท้ายเพิ่งรู้ว่าผมเนี่ยนะ ใช่ นี่ เราเชิญคุณมาในช่วงผู้ชายในฝัน

ใครจะตื่นหรือใครจะฝันก็ได้
แต่ว่าลูกเขาก็ต้องเป็นผู้ชายอบอุ่นนะ

หลังพามา ไม่แต่จะบอกว่าหลายคนชอบคุณเพราะว่า

อ่าอย่างนั้น ดี ยังไงอะเรารู้เรื่องอื่นบ้างไหมอะ
โอเคเราอยู่กับน้องสิงโตนำโชคทั้งทีนะคะ
เราก็จะขอล้วงความลับเขาสักหน่อย
ถ้างั้นมาถามความลับข้อแรกเลยดีกว่า

ความลับข้อแรกของเขานะคะนั่นก็คือ
สิงโตไปซื้อเทปคาเซ็ตเพราะว่าอยากได้เบอร์โทรค่ายเพลง
คือผมเป็นเป็นคนที่มีความฝันนะครับ
แล้วก็เอาความฝันกับความจริงมาบวกกัน

ใช่คือสมมุติเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักดนตรี

ทีนี้ก็เลยค่ายเพลงอยู่ไหน

ทีนี้ก็ไปเอาเบอร์ค่ายเพลงมา
แล้วก็เขียนเบอร์ไว้
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เขียนเบอร์ไว้ ก็มันมีหลายค่ายอะเนาะ
แต่ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้องไปฝึกฝนให้เก่งก่อน

แล้วคือเราต้องการไปเองหรือว่าตอนคิดว่าจะอัดเทปแล้วส่งไป
ก็คิดว่าอัดเทปแล้วส่งไปหรืออะไรอย่างนี้

เราต้องฝึกให้เก่งก่อนแต่ตอนนั้นแค่มีความฝันว่า
อยากอยากไปทีนี้ถ้าอยากไปก็

ทำไมไม่แค่จดอะทำไมต้องซื้อด้วย

มันอยู่ในห่อพลาสติกแล้วบางทีเนี่ยนะ
ข้างในมันอยู่ครับข้างในอีก จริง

ทำไมทำไมไม่จด นี่ผมก็คิดไม่ถึง

คือถ้าวันนั้นผมเจอพี่ก่อนแถวบ้านผมนะ
ผมก็คงไม่เสียตังค์ซื้อ เสียดายเราเจอกัน ช้า อยู่ ด้านหลังนะก็จดดิเอาปากกาไปจด นางซื่อไง เสียดายเสียดายเราเจอกันช้าไปนิดนึงไม่งั้นประหยัดได้หลาย
หลายบาทเลยอะ แต่อันนี้สงนะที่คุณกตัญญูกับการซื้อเทปของเขาไว้ก่อนเนี่ย
ฟังเขาร้องเพลงไหมล่ะ

แล้วก็เป็นไอดอลด้วยครับ เรื่องที่
เรื่องที่สองเขาบอกว่าคุณสิงโตเนี่ยนะมีพี่เสกโลโซเป็นไอดอล

มีพี่เสกเป็นไอดอลนะคะเพลงอะไรที่ชอบของเขา
หลังจากที่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้
คือยากมากสมัยที่ตอนนั้นใช่ไหมครับการเป็นศิลปินเนี่ยมันต้องหน้าตาดีหมด
ตาดีหมดช่วงนั้นที่ผมโตมาก็คือมีพี่เจมส์

พี่เจมส์เรืองศักดิ์พี่มอสพี่เต๋าอะไรอย่างนี้

ก็คือเราเห็นพี่เสกเรารู้สึกว่า เฮ้ยเรา เรา ทำได้ เออหน้าตาเขา เสกยังได้ เลย
แต่ว่าเราก็ต้องเราก็ต้องเก่งให้ได้แบบพี่เสกซึ่งใช่ซึ่งมันยาก
ทีนี้เราก็เลยกลายเป็นแบบเป็นติดตามพี่เสก ร้องเพลงเขา ตลอดเลย
แล้วตอนนั้นร้องเพลงแนวพิเศษเลยอะตอนนั้นอะ
คุณเพลงคุณคนละแนวกับคุณเสกเลยนะ

เพลงคืนจันทร์เพลงอะไรที่ดังอะไรอย่างนี้ครับ

คือผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างอัจฉริยะมาก

เดี๋ยวไม่มีใครถามว่าคุณอัจฉริยะหรือไม่อัจฉริยะ

ผมก็ใช้วิธีเดิมผมก็ไปเอาเบอร์ใคร

ไปซื้อไปซื้อมาหรือเปล่าเทป

แล้วก็โอ้พอ

เขาบอกว่าอ๋อขอโทษครับขอสาย

กับพี่เสกแต่เขาไม่ถามจากไหนเขาบอก

กัน อ่า อ่าเป็นยามรับ ปุ๊บเราก็คิดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรไปใหม่ ใช่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้โทร

อย่างน้อยเราก็เข้าใกล้พี่เสกมากขึ้น

แล้วก็คิดจะทำแนวเพลงตามพี่เสกไหมตอนแรก

ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะทำแนวเพลงเป็นแนวไหน
แต่คิดว่าก็อยากเป็นนักร้อง

ภาษากัมพูชา อีสาน

ความรู้มากเลยนะคือแบบโอ้โหโตมาจริงแล้วคือเป็นอย่างนี้คือ พ่อผมเนี่ยเป็นคนบุรีรัม
เขาก็จะใช้ภาษาพื้นบ้านเป็นภาษากัมพูชาที่มาอยู่ในไทย
ส่วนแม่ผมเนี่ยเป็นคนยะโสธรที่บ้านเขาก็จะใช้ภาษาอีสาน
ทีนี้ผมก็สลับกันอยู่สองที่ ใช่แล้วก็ไปโรงเรียนเขาใช้ภาษากลาง อ๋อก็เลยได้ยิน
ก็เลยก็เลยพูดได้ ไปเรียนคู่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะ แล้วตอนนี้ได้ภรรยา
ครับแต่ก็ภรรยาก็เป็นงูงูปลาปลา
ไม่จริงไม่จริง มีคนแอบดูวิดีโอตอนคุณสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
คุณพูดได้ดีมาก นี่พูดกับนี่นี่เก่งมากเก่ง เนี่ยฮะผมก็

เคยร้องเพลงของคุณเองอะนะแต่เป็นภาษากัมพูชาไหม?

แปลเบาๆอย่างเงี้ยได้ไหมอยู่ ตอนเลยได้ไหม ยากไป
ไป จริงเหรอ นี่เอาคำง่ายๆดีกว่าคำง่ายๆ
ภาษาอีสานก็ข่อยมักเจ้า ข่อยมักเจ้า
อันนี้น่าจะได้ยินบ่อย ภาษากัมพูชาก็ บองสไลเนียง

เป็นแฟนกันไหมก็แต่เขาไม่ค่อยจะถามเรื่องว่าเป็นแฟนกันไหม
ถ้ามองสไลเนียงปุ๊บเขาก็เป็นเลย

คือเขาก็ไม่มานั่งแบบว่าเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย ใช่ครับ เพราะว่าเขาไม่พูดกัน เขาไม่นิยมเขาไม่นิยม ไม่พูดกันวันนี้สนุกสนาน สำหรับผู้ชายใน ทำไมอะแม่
ฝันก็เราหมดเวลาแล้วไง อีกแล้วเหรอ อะไรยังคุยไม่มันเลย อยากจะคุยภาษาอยากจะคุยอะไรกับเขาอีก
กัมพูชาอีก เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่สิงโตมากเลยนะคะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อยากให้ใครมาเป็นผู้ชายในฝันของเรานะคะ หรืออยากรู้ความลับของผู้ชายคนไหนกระซิบบอกมาได้เลย
แม่บ้านประจันบานค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ

แล้วก็แขกรับเชิญจะเป็นใครต้องคอยติดตามในรายการ
แม่บ้านประจันบานลาไปแล้วค่ะ